เอายังไงกันดีกับพวกชนแล้วหนีแล้วก็เมาแล้วขับเนี่ย
ยิ่งถ้าสองอย่างมาร่วมกันเนี่ยโอ้โหมันยิ่งไปกันใหญ่ ใช่
เพราะว่ามันยังมีให้เห็นอยู่เป็นประจำโทษเบาไปหรือยังไร

อย่างเหตุการณ์ล่าสุดที่เกิดขึ้นที่กาญจนบุรีเป็นเรื่องที่น่าสะเทือนใจมาก ค่ะ
คือคนที่ก่อเหตุเนี่ยชนแล้วหนีเนี่ยแน่
แต่เมาแล้วขับเนี่ยจะด้วยหรือเปล่าเนี่ย
ไม่รู้ว่าถึงวันนี้จะตรวจสอบแล้วมันจะรู้หรือเปล่าว่าเมาแล้วขับหรือเปล่า
เพราะเหตุการณ์ในกล้องวงจรปิดที่ท่านชมอยู่เนี่ยนะครับ
เกิดขึ้นตั้งแต่สามทุ่มห้าสิบเอ็ดนาทีของวันที่ยี่สิบห้าเมษายนที่ผ่านมา
เนี่ยฮะประมาณสามทุ่มกว่าเนี่ยนะครับท่านผู้ชมครับ
มีรถยนต์คันหนึ่งนะฮะ พุ่งเข้าไปชนจักรยานยนต์ที่เขาขี่กันมาสามคนนะ

เหตุการณ์ในครั้งนี้นะครับ เกิดขึ้นในท้องที่ของสพท่าม่วงจังหวัดกาญจนบุรีนะครับ
รถยนต์ชนจักรยานยนต์จนมีผู้บาดเจ็บสาหัสแล้วก็เสียชีวิต
เหตุการณ์เกิดที่บริเวณทางโค้งหน้าวัดศรีโลหาราชบำรุงในเขตเทศบาลตำบลท่าม่วงอำเภอท่าม่วง
ผู้ที่บาดเจ็บ สามคนเนี่ยนะตอนแรกสาหัสนะฮะแล้วก็เสียชีวิตสองคนนะครับ
ผู้ที่เสียชีวิตมีนางสาวพันนพักภูมิพักดีอายุยี่สิบเอ็ดปี
อีกคนนึงคือเด็กหญิงนัทธิรา ภูมิพักดี วัยสามขวบเป็นหลานสาวของนางสาวพันนภักดิ์
ส่วนอีกคนนึงเป็นคนขี่จักรยานยนต์บาดเจ็บ
ก็หนักทีเดียวนะครับชื่อว่านายพันธการวงชัยเพ็งอายุยี่สิบเอ็ดปี
แฟนนุ่มของนางสาวพันนภักษ์ นะ ส่วนรถคันที่ชนเขา
ชนเสร็จแล้ว รถยนต์คันนี้นะฮะโตโยต้าอันติสสีดำ
หมายเลขทะเบียนกไก่ชชิงเก้าศูนย์สองชัยนาธ พอชนเสร็จก็พุ่งขึ้นไปอยู่บนฟุตปาด
ประตูทั้งสี่ด้านเนี่ยเปิดทิ้งเอาไว้ ชาวบ้านบอกว่าเห็นคนมากับรถเนี่ยสี่คนนะครับ
หลังจากนั้นก็มีรถกระบะคันหนึ่งขับมารับไปท่ามกลางความชุลมุนวุ่นวาย
หมายเลขทะเบียนขอไข่ขอไข่ลอลิงแปดหกสี่กาญจนบุรีนะครับ
แต่วันนี้มันมีเรื่องที่น่าสะเทือนใจมากขึ้นไปอีก
นอกจากชนแล้วหนีเขาตายไปสองเจ็บหนึ่งเนี่ยนะ
นั่นก็คือนายพันธการ ผู้ที่ขี่จักรยานยนต์ที่เป็นแฟนหนุ่มของนางสาวพันนภัก
ยังนอนอยู่ที่โรงพยาบาลนะครับแต่วันนี้รู้ข่าวว่าจะมีพิธีรดน้ำศพแฟนสาว

พอฟื้นตื่นขึ้นมาพอรู้ข่าวว่าอ้าวแฟนเราเสียชีวิตแล้ว

นายพันธการ ขอออกจากโรงพยาบาล มารดน้ำศพแฟนสาวฮะ

ก็แพทย์กับพยาบาลเขาก็อนุญาตนะ
ก็ต้องมาทั้งสภาพที่ยังอยู่บนเตียงคนไข้
ญาติก็เข็นเตียงมานอนข้างกับจุดที่ ไว้ศพของแฟนสาวครับ
นายพัฒการขอจับมือแฟนสาวนะฮะ
คือจับแบบจับแน่นเลยบอกขอจับเป็นครั้งสุดท้าย

เนี่ยฮะ เพราะว่าเดี๋ยวรดน้ำศพเสร็จ เขาก็ต้องนำบรรจุใส่โลงนะฮะ
ก็เนี่ยขอขอจับมือแฟนสาวอย่างนี้ระหว่างการรดน้ำศพ

คือเขาก็สลบไปตั้งแต่สามทุ่มกว่าวันที่ยี่สิบห้าเมษาวันพฤหัสอะ
เนี่ยวันนี้พอตื่นฟื้นขึ้นมารู้ว่าอ้าวจะรดน้ำศพแฟนสาว

คุณอรพันธ์ขันทองคำผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวี
เดินทางลงพื้นที่ไปที่กาญจนบุรีนะครับ
ไปคุยกับญาติของผู้เสียชีวิต
ตอนนี้ก็ตั้งพิธีสวดศพกันอยู่ที่บ้านพักนะครับ

แน่นอนว่าทุกคนในครอบครัว
แต่โศกเศร้ากับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
เพราะว่าไม่ได้สูญเสียแค่คนเดียวนะฮะ

ผู้ที่เสียชีวิตนางสาวพันธพักษ

นางสาวธนินันภูมิพักดี

เป็นญาติของผู้เสียชีวิตทั้งสองคน

เหตุการณ์นี้พรากชีวิตคนในครอบครัวของเธอไป

ก็คือน้องสาวของเธอกับหลานสาววัยสามขวบของเธอ

ด้วยกันตลอด แล้วเวลาไปไหนมาไหน ก็มักจะพาหลานสาววัยสามขวบก็
คือน้องโบนัสไปด้วยเสมอ หลังจากที่รู้ข่าวว่า คนรักเสียชีวิต
นายพันธการเสียใจมากถึงขนาดตอนแรกที่รู้ข่าวที่อยู่ที่โรง
พยาบาลเนี่ยนะ บอกว่าอยากจะตายตามกันไปเลย ตอนนั้นตัวเองก็
ยังเจ็บหนักแต่ขอออกจากโรงพยาบาล มาเห็นหน้ามาจับมือแฟน
สาวเป็นครั้งสุดท้าย แม้ว่าจะอยู่ในสภาพที่ เป็นร่างไร้วิญญาณ

พี่สาวของ นางสาวพนพักษ์ที่เสียชีวิตบอกว่าก่อนเกิดเหตุ
น้องสาวพาหลานสาวเข้ามาหาในห้องนะ ตอนค่ำวันที่
ของกินกันนะน้องโบนัสที่เสียชีวิตเนี่ย
ยังมาอ้อนขอเงินบอกขอเงินยี่สิบบาทไปซื้อขนม
ค่ะ แล้วก็มาหอมแก้ม หอมแก้มแล้วก็พากันหันหลังกลับ
เดินกันไปเพื่อจะไปขึ้นรถจักรยานยนต์ ซึ่ง
คุณธนินันบอกว่าในค่ำวันนั้นน่ะ เธอมองหน้าน้องสาวนะก่อนจะออกไปซื้อของเนี่ย
คือหน้าน้องสาวมีลักษณะคือมันดำผิดปกติอะ
คือมันไม่ใช่หน้าคล้ำหน้าดำแบบโดนแดดแต่มันดำผิดปกติ
ค่ะแต่ก็ไม่ได้ทักอะไรไม่ทันได้คิดอะไร
ไม่ได้ทักอะไรก็คงไม่อยากจะคิดมากอะไรอย่างนี้ก็ไม่ได้ทักอะไร
จนกระทั่งมาได้รับข่าวร้ายว่าทั้งสามคนถูกรถชนแล้วก็เจ็บสาหัสแล้วก็เสียชีวิต
หลังที่เดินออกจากเธอไปไม่ถึงห้านาที
ค่ะ เธอบอกว่าเธอแทบใจสลายฮะ
ตลอดเวลาที่ผ่านมาครอบครัวของเธอรักกันมากมีกันอยู่สามพี่น้อง
มีพี่น้องกันสามคนเธอเนี่ยเป็นคนกลาง
นางสาวพันธพักษ์น้องคนเล็กเสียชีวิตเนี่ยคนที่เสียชีวิตเนี่ยเป็นน้องสาวคนเล็ก
ส่วนน้องโบนัสวัยสามขวบที่เสียชีวิตด้วยเนี่ยเป็นลูกสาวของพี่คนโต
ยิ่งพอมารู้ว่าหลังเกิดเหตุคนขับรถเก๋งคู่กรณี หนีไปเลยไม่รับผิดชอบ
ทิ้งรถแล้วหนีไปเลยแล้วก็เมาแล้วขับด้วยยิ่งรู้สึกรับไม่ได้
เพราะว่าต้องมาสูญเสียคนในครอบครัวถึงสองชีวิตเพราะความประมาท
จนถึงขณะนี้ยังไม่มีใครออกมาแสดงความรับผิดชอบ
อยากเรียกร้องขอความเป็นธรรมให้เจ้าหน้าที่เร่งติดตามจับกลุ่มตัวผู้ก่อเหตุ
มาดำเนินคดีและดำเนินคดีให้ถึงที่สุด
จากไป โดยที่ เขาไม่รู้เรื่องอะไรเลย
แล้วก็น้องชายแฟนน้องก็ต้องมาบาดเจ็บสาหัส
น้องน้องผู้ชายเนี่ยแฟนน้องเนี่ยก็ถามว่าพี่ นุษย์ล่ะ

คือพูด แล้วน้ำตาก็ไหลออกมา
พอหมอให้น้องออกมาแต่น้องมันนั่งไม่ได้ไงคะ
ก็นั่งนอนในรถเปย์อะ อ่า
เข็นมาเขาก็ร้องบอกหนูหนูหนู
ทำไมไม่เอาทีมไปด้วยทำไมทำไมไม่เอาไปด้วย
อยากอยู่กับอยากอยู่กับนุษย์อยากกอดนุษย์
อยากหอมนุษย์เพราะเขา นอนกันทุกคืน
ทางร้อยตำรวจตรีธนิตพงศ์ภูมิพักดี
เจ้าหน้าที่ฝ่ายจราจรสพท่าม่วง
ซึ่งเป็นพ่อของผู้เสียชีวิตนะคะ

แล้วบอกแค่ว่าตอนนี้กินไม่ได้นอนไม่หลับ
ภาพลูกสาวหลานสาวยังติดตานะคะ
ก่อนเกิดเหตุก็ไม่มีรางสังหรณ์อะไร

นี่เป็นความสูญเสียที่เกิดขึ้นอย่างกระทันหัน

ครอบครัวยังทำใจไม่ได้จริงค่ะ

พอไปที่โรงพยาบาลแล้ว มันใจสลายแล้ว
มันรักและ สงสารลูกคิดถึงลูกตลอด
มันนอนไม่ได้ กินไม่ได้ อยู่รวมกันตลอด
ทำอะไรกินก็จะนั่งกินกันตลอด

ทั้งลูกหลานก็ไปกันหมด
ตอนนี้มันเหมือนเสพ
มันหายไปสองคนเหมือนกับจิตใจมันเราก็

คุณพ่อเป็นเจ้าหน้าที่ฝ่ายจราจร
แล้วลูกสาวมาถูกรถชนแล้วหนีแล้วคาดว่าเมาแล้วขับแบบนี้
แล้วเป็นตำรวจจราจรของสพท่าม่วงนี่เลยฮะ
ใช่ค่ะท้องที่เกิดเหตุเลยอะ จากการลงพื้นที่จุดเกิดเหตุนะคะ

ริมถนนมีร้านค้า
แล้วก็มีบ้านเรือนของประชาชนแบบนี้นะคะ
จากการสอบถามนางอรสาภูผาอายุหกสิบสอง
เขาบอกว่าก่อนเกิดเหตุเขาอยู่ในบ้านแต่ว่าได้ยินเสียง
ได้ยินเสียงรถชนเนี่ยดังมากนะคะ
ออกไปดูเนี่ยตกใจมากเพราะว่ารถเก๋งสภาพหน้ารถ
อัดติดกับแท่งปูนหน้าบ้าน
คือเขาเอาไว้ป้องกันรถเสียหลักแล้วก็พุ่งชนเข้าบ้านนะคะ

สงสัยพุ่งเข้าบ้านเพราะว่าบ้านอยู่ติดแบบริมถนนเลยอะ
ส่วนคนในรถเก๋งเห็นว่ามีกันสี่คนนะคะแล้วเป็นผู้ชายทั้งหมด
คุณป้าอรสาบอกว่าได้คุยกับหนึ่งในผู้ชายที่นั่งมาในรถเก่งด้วยนะ
เขาบอกว่าเขาจุกหน้าอกแล้วก็เดินขากระเพลกไปดูคู่กรณี
แต่พอคนเริ่มมามุงดูเยอะเข้าผู้ชายคนนั้นก็รีบเดินกลับไปหากลุ่มเพื่อน
แล้วก็มีรถกระบะมารับทั้งสี่คนไป
ไม่ช่วยเลยไม่ถามฝั่งคนเจ็บเลย
เห็นเหตุการณ์เขาบอกว่าเหมือนกับทั้งสี่คนที่อยู่ในรถคือเดินหนี
เดินหนีไปเลยอะแล้วก็หนึ่งในนั้นโทรเรียกเพื่อนให้มารับค่ะ

ใช่ค่ะคือเดินหนีไปก่อนข้างทางเขาบอกว่ามันมีแบบเหมือนกับเป็นมุมมืดอะ
ทั้งสี่คนออกมาจากรถได้ไปดูแป๊บนึงเดินหนีหลบมุมเข้าไปเลยเข้าซอยเปลี่ยวไปเลย
แล้วหนึ่งในนั้นโทรเรียกเพื่อนก็เลยมีกระบะมารับ
อรสาบอกว่าเคยมีรถเสียหลักแหกโค้งพุ่งชนบ้านป้ามาแล้ว
ก็เลยทำแท่นปูนเอาไว้แล้วก็เนี่ยมีอุบัติเหตุซ้ำอีก
นับไปนับมาสี่ครั้งแล้วนะคะโค้งนี้ค่ะ
ด้านนายมงคลเจริญสุขอายุห้าสิบสองคนนี้เปิดร้านซ่อมรองเท้า
ก็อยู่ริมถนนในจุดเกิดเหตุเหมือนกัน
เล่าให้ฟังว่าโอ้โหจุดนี้บ่อย

แล้วส่วนใหญ่ก็คือเมาแล้วขับ
รายล่าสุดเนี่ยรู้ว่าขับมาเร็วมาก
เสียงรถเนี่ยนะไม่ได้ยินเสียงแตะเบรกเลยอะค่ะ
ไม่มีเอี๊ยดไม่มีอะไรคือขับมาเร็วพุ่งชนเขาเลย

พอออกมาดูก็เห็นร่างของผู้ชายที่บาดเจ็บนะคะ

ก็จากการบอกเล่าของผู้ที่อยู่ในเหตุการณ์ในวันนั้นนะครับ
เมื่อค่ำวันที่ ยี่สิบห้า เมษายน
เราทำเป็นกราฟิกแบบนี้นะครับท่านผู้ชมครับรถเก๋งเนี่ยขับออกมาจากร้านอาหารแห่งหนึ่ง
ความเร็วสูงมาถึงจุดเกิดเหตุที่หน้าวัดศรีโลหาราชบำรุงเป็นทางโค้ง
รถคันนี้ไม่ชะลอความเร็วเลยนะครับแล้วก็เสียหลักพุ่งชนจักรยานยนต์ของนายพันธการ
ที่ขี่อยู่ข้างหน้าอย่างจังเขาขี่อยู่เลนซ้ายนะ ก็มีแฟนสาวกับหลานสาว อืม
วัยสามขวบนั่งซ้อนท้ายมาด้วยร่างของทั้งสามคนก็ลอยไปกระแทกพื้น
แล้วก็บาดเจ็บสาหัสกับเสียชีวิตส่วนรถเก๋งเสียหลัก
พุ่งขึ้นไปชนร้านค้าจนพังนะฮะแล้วไปหยุดอยู่ที่แท่งปูน
ซึ่งเจ้าของบ้านทำไว้เพื่อป้องกันรถพุ่งเข้าบ้านเพราะอยู่ริมถนน
หลังจากนั้นคนในรถเก๋งก็โทรศัพท์เรียกเพื่อนให้ขับรถมารับแล้วก็หลบหนีไป
ซึ่งผู้ที่เห็นบอกว่าคือรถกระบะ ขับมารับแล้วหลบหนีไป
ความคืบหน้าในการติดตามตัวผู้ก่อเหตุที่ชนแล้วหนีเนี่ยนะ
ตำรวจบอกว่าตอนนี้ได้ตรวจสอบจาก ทะเบียนรถ ที่อยู่ที่จุดเกิดเหตุ
จนรู้ชื่อของเจ้าของรถคันนี้แล้วนะครับ ซึ่ง ประสานไปยังเจ้าของรถแล้ว
เจ้าของรถบอกว่าลูกชายเป็นคนเอารถออกไปขับกับเพื่อน
แต่ยังไม่รู้ว่าในวันที่เกิดเหตุเนี่ย
ใครเป็นคนขับแล้วก็ยังติดตามติดต่อลูกชายไม่ได้
เดี๋ยวถ้าเจอตัวจะเร่งติดตามตัวมาให้
แล้วก็ล่าสุดนะครับทางตำรวจสพท่าม่วง
บอกว่าตกลงคนขับรถที่หนีไปตั้งแต่วันเกิดเหตุ
มาพบพนักงานสอบสวนแล้ว แต่รายละเอียดเนี่ยยังไม่ได้เปิดเผยมากกว่านี้
ตำรวจยืนยันว่าจะให้ความเป็นธรรมกับครอบครัวของผู้เสียชีวิตและบาดเจ็บอย่างแน่นอน
แต่วันนี้วันที่เท่าไหร่ยี่สิบเจ็ดเมษา เหตุการณ์เกิดขึ้นค่ำยี่สิบห้าเมษา
มาวันนี้เนี่ย ตรวจแอลกอฮอล์ถ้าเป่าเนี่ยคงไม่เจอ ตรวจเลือดจะเจอหรือเปล่ายังไม่รู้
ส่วนใหญ่มันเลยหนีไง หนีไปก่อนแล้วอ้างว่าหนีไปตั้งหลักอย่างเงี้ยใช่ไหม
เดี๋ยวอยากจะรอฟังเหตุผลจังเลยเนี่ยว่าที่สุดแล้วจะบอกว่ายังไง
วันนั้นเนี่ยลงมาแล้วเนี่ยถ้าเกิดตามที่พยานบอกลงมาคนนึงใช่ไหม

แล้วก็เดินกระเพกกระเพกกระเพกไปเรียกเพื่อนเปิดประตูรถมีกระบะมารับคันหนึ่งแล้วหนีมันไปเนี่ย